วัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารวัดเก่าแก่แห่งนี้ตั้งอยู่ฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยาแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยา
ซึ่งมีชื่อเรียกแต่เดิมว่าวัดมะกอก และความงามที่เคียงคู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาได้ประจักษ์แก่สายตาของชาวไทยและต่างชาติในสมัยรัชกาลที่สามอย่างเด่นชัด
ด้วยเรือนธาตุของพระปรางที่สร้างตามคติจำลองของเขาพระสุเมน
เช่นเดียวกับพญายักษ์สองตนซึ่งเป็นฝีมือช่างในสมัยเดียวกัน โดยยักษ์สีขาวมีชื่อว่าสหัสเดชะ
ส่วนยักษ์สีเขียวคือทศกัณฐ์ยืนกุมกระบองด้วยมือทั้งสองเฝ้าหน้าซุ้มประตูยอดมงกุฎ
เป็นคติการสร้างยักษ์เฝ้าประตูเพื่อป้องกันสิ่งชั่วร้ายไม่ให้เข้ามาภายในศาสนสถาน ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒ